สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
แต่ทำไมเนี่ยดิฉันมาปวดฟันเอาตอนเวลานี้
เหมือนรู้เลยว่าวันนี้เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนไปทำฟันฟรี
แต่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคใต้ท่านใดนะคะที่จะเดินทาง
ไปรับบริการตรวจฟันต่าง
อย่าลืมค่ะพกร่มไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้นะคะภาคใต้เนี่ยทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามัน

จะได้เตรียมเฝ้าระวังกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณผู้ชม
สังเกตเลยค่ะจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จากตรงนี้ที่ทำให้เราเห็นนะคะว่ามีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้เยอะมากเลยค่ะ
เห็นเป็นแถบสีส้มสีแดงบางพื้นที่นี้นะคะ
นั่นก็คือกลุ่มที่ทำให้ฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็ตกหนักบางแห่งค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่นะคะจะเห็นเลยว่ามีโอกาสเกิดฝนตกหนักมาก
อาจจะทำให้เกิดขึ้นลมแรงค่ะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณภาคเหนือกับภาคอีสาน
ตอนนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นหน่อยสัก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่ายังคงมีหมอกในตอนเช้าส่วนบริเวณยอดภูยอดดอยนั้นอากาศหนาว
และภาพรวมก็มีเมฆบางส่วนนะคะโดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ถือว่าอากาศเนี่ยไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยมีฝนแต่ว่าอากาศจะร้อน
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันเรื่องของสภาพอากาศที่อาจจะทำให้เกิดอาการไม่สบายได้ค่ะ
ส่วนภาคใต้อย่างที่ได้บอกไปต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะ
ใครจะไปท่องเที่ยวจะเดินทางในช่วงระยะเวลานั้นหรือว่าชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วย
ส่วนชาวกรุงค่ะวันนี้ก็โอกาสเกิดฝนไม่มากนักนะคะสบายๆอากาศก็ถือว่าทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขต้นสัปดาห์
มีเมฆเป็นบางส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่าใครจะพกร่มพกผ้าพันคอเอาไว้เพื่อความอุ่นใจเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายก็ไม่ว่ากันด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะไปดูแลสุขภาพไปดูแลช่องปากและฟันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้รับบริการในสถานพยาบาลของรัฐหลายๆแห่งกันด้วยนะคะ
ยังไงรักษาสุขภาพเรามาเจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวดิฉันขอไปต่อคิวรับบริการก่อนนะคะสวัสดีค่ะ